คุณผู้ชมครับไปคืนคนดีสู่สังคม
พัฒนาฝีมือแล้วก็อาชีพให้กับผู้ต้องขังหญิงที่
ทันทสถานหญิงที่เชียงใหม่
เขามีการยกระดับผู้ต้องขังหญิงสู่งานทอผ้าไหมแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะคุณ
จนทำให้ผ้าไหมยกดอกลำพูนได้รับตรานกยูงพระราชทาน
ขายได้ตั้งแต่ผืนละ สองพันห้าร้อย บาทไปจนถึงหลายหมื่นบาทสวยงาม
แบบภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นกันนะครับ
ผ้าไหมยกดอกลำพูนลวดลายและสีสันสวยงามถูกรังสรรค์ผลงาน
ขึ้นมาจากฝีมือของผู้ต้องขังหญิงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นทันทะสถานหญิงแห่งแรกก็คือที่เชียงใหม่เนี่ย
ที่ได้นำการทอผ้าไหมและผ้าไฟล์เข้าไปฝึกอาชีพ
โดยมีมหาวิทยาลัยฟาอิสเทิร์นเชียงใหม่
จัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐาน
จนทำให้ผ้าไหมที่นี่มีคุณภาพนะครับ
โดยผ้าไหมยกดอกลำพูนได้รับตราสัญลักษณ์นกยูงพระราชทานของกรมหม่อนไหม
ขายได้เริ่มต้นราคาผืนละถึง สองพันห้าร้อย บาทนะคุณ

แล้วก็ถ้าฝีมือดีลายสวยขายได้ถึงหลักหมื่นนะครับ

ส่วนกี่ทอผ้าทันทะสถานหญิงเชียงใหม่
ทอผ้าไหม สามสิบสอง ตัวนะครับ

ส่วนผ้าหนึ่งผืนใช้เวลาในการทอสามเดือนนะครับ
สนับสนุนการวิจัยได้นำกี่ทอผ้าไหมพร้อมอุปกรณ์

โดยมีนายวสันนุ้ยพิรมรองอธิบดีกรมหม่อนไหม
เพื่อนำไปให้ผู้ต้องขังหญิงที่สนใจการฝึกอาชีพ
ด้านการทอผ้าไหมก็ได้มีการฝึกมีการเสริมอาชีพ
ภายหลังจากพ้นโทษไปแล้วคืนความดีสู่สังคม
แล้วก็ยังฝึกอาชีพสร้างรายได้ติดตัวเขาไปอีกนะครับ
แล้วก็จะได้มีอาชีพสุจริตติดตัวออกไปหาเลี้ยงชีพและครอบครัว

โครงการนี้ดีจริงเลยนะคะออกไปแล้วก็มีอาชีพติดตัวออกไปด้วยนะคะ